ยกเว้นว่าเราถ่ายเก็บเป็นรวบรวมพยานหลักฐานในการกระทำความผิด
แต่ถ้าเราไปโพสต์ในเว็บส่วนตัว
ที่เป็นสาธารณะแล้วเราเปิดเผยหน้าเขา
คือเพราะว่าเราไม่ใช่ตำรวจนะครับ

ทางฝั่งตรงข้ามเขาก็อาจจะใช้สิทธิเรียกร้องให้เราลบได้นะครับ
งั้นก็ต้องแยกเป็นสองส่วนคุณหนุ่มคือว่าในกรณีเราพบเห็นผู้กระทำความผิดนะครับ
แล้วเราก็ใช้ข้อยกเว้นในเรื่อง ปกป้องผลประโยชน์ชีวิตร่างกายหรือว่าสาธารณะ
แต่เราไม่ใช่สื่อเราถ่ายได้ครับ เราเก็บรวบรวมพยานหลักฐานได้ ตรงนั้นไม่ผิดกฎหมายนะครับ
ตรงนี้ต้องระวังครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับถ้อยคำด้วยคุณหนุ่ม
เพราะว่าถ้ากรณีที่เราไม่ใช่สื่อแล้วเราไปโพสต์แล้วมันเห็นหน้าเขาเนี่ย

เขาในส่วนคนที่เสียหายก็อาจจะมา
ซึ่งจริงๆเวลาสมมติว่ามีการฟ้องเนี่ย

ร้องทางแพ่งใช่ไหมครับ สองก็คือทางอาญาแล้วก็สามทาง สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นี้
ในมุมที่คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญที่จะมาพิจารณาเนี่ย
และให้ความเห็นทั้งแพ่งอาญาหรือปกครอง
ก็ต้องมาดูเจตนาเป็นหลักว่าเจตนาเป็นยังไงและกระทบไหม
ซึ่งถ้ากระทบเพียงแค่เล็กน้อยก็อาจจะมีหนังสือหรือคำสั่งตักเตือนนะครับ
คงไม่ถึงขั้นเป็นโทษอาญาแต่ว่าการให้คำตอบที่ผมตอบตอนนี้
ในข้อจริงคงต้องไปดูอีกทีว่าข้อจริงที่เกิดขึ้นจริงๆเป็นยังไง
โพสต์ในลักษณะไหนแล้วก่อให้เกิดความเสียหายหรือเปล่า

สมมุติว่าถ้ามีการโพสต์ว่าเนี่ยอยากจะให้เห็นว่าผู้ชายคนนี้
ไม่ต้องไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกอะไรแบบเนี้ย
ตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์ที่ลงจาก
หลังจากที่เขาโพสต์เนี่ยมันเขียนเป็น ลักษณะแบบไหนอืม

วัง เพราะว่ามันไม่ใช่ พี ดี เองเดียวแล้วมันมีกฎหมายอื่นด้วยยับ

แต่ว่าในมุมที่ถ่ายเนี่ยถ่ายได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเราเก็บรวบรวมการกระทำความผิดได้
แต่ว่าในมุมถ้าเราไม่ใช่สื่อมวลชนที่มีประมวลเจรธรรม

อือฮึ อันนี้อาจจะมีความเสี่ยงแล้วเพราะว่าสิ่งที่กฎหมายให้คือคุณรวบรวมได้
แต่กรณีไปเผยแพร่ ในลักษณะการเผยแพร่
ถ้าเป็นการที่เรามีเจตนาแล้วก็ป้องกันความเสียหายควรจะเบลอ
แต่ถ้าไม่เบลอนี้ก็จะเป็นประเด็นว่าต้องมาดูบริบทของการเขียน
แล้วก็ คอมเมนต์ที่เจตนาและคอมเมนต์ที่หลังจากที่ออกมามันเป็นลักษณะแบบไหนเจตนา

ผมถามอีกนิดนึงฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยสมมุติถ้าเกิดมีการไกล่เกลี่ย
เรื่องพวกนี้จริงแล้วสามารถยอมความกันได้ไหมฮะ
ยอมความได้ครับกฎหมายทั้งหมดเป็นความผิดที่ยอมความได้นะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นกรณีที่คุณหนุ่มบอกเนี่ย มันไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงนะครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทางปฏิบัติเขาก็มีเจตนาดี
แล้วก็ในในปีแรกเนี่ยคณะกรรมการก็วางแนวไว้แล้วว่าหนึ่งปีแรก
โดยเฉพาะช่วงแรกนะครับสามเดือนแรกก็เป็นเรื่องการทำความเข้าใจกฎหมายฉบับนี้
งั้นถ้ามาก็จะมีการตักเตือนและให้ลบนะครับ
กรณีจะไปเป็นโทษปรับหรือโทษอาญาตรงนี้เนี่ยไม่น่าที่จะเกิดขึ้นยกเว้นว่ามันร้ายแรงจริงๆนะครับ ครับครับอ่าฮะ นะครับ ครับผม ได้

ก็คือถ่ายรูปเหตุการณ์เก็บไว้

เพราะว่าถ้ามันระบุตัวตนได้มันจะมีความเสี่ยงครับคุณเดชา
อันนี้ขึ้นอยู่กับที่เขียนแล้ว แต่ว่าคุณเชาเชาคุณหนุ่ม
เราเป็นสื่อด้วยอะเราอยู่ในกระแสอยู่แล้วมัน มันก็ จะจะ มีสังกัด ไม่ ไม่ไม่ไม่หมายถึงคนอื่นๆนะฮะคนทั่ว
คือตอนนี้คนอื่นพอมีกฎหมาย อันนี้ออกมา ปุ๊บหลายคนก็รู้สึกกังวลใจแล้วก็ไม่มีเหี้ยเลย
ฉันทำอะไรได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้นะฮะอย่างเช่นแบบไปเจอ
ก็คือคือจุดหนึ่งต้องมองว่าเราไม่ใช่ตำรวจ
กล่าวหาเขางั้นในมุมที่เราลง

อันนี้ก็น่าน่าจะน่าจะพอได้นะครับ
แต่ว่าดีที่สุดคือวัตถุประสงค์ที่
กฎหมายเขาให้สิทธิ์คือถ่ายเก็บรวบรวมไว้แล้วส่งตำรวจ
หรือว่าเก็บไว้เป็นพยานหลักฐานเผื่อมีหมายมาตรงนี้ไม่ผิดอยู่แล้ว
นะครับ แต่การไป ลงในโซเชียลตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษครับ อันนี้คือ พี ดี พี เอ เลยนะฮะ

โอเคนะ พีดี พี เอ นะ โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้ความรู้เยอะเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ โอ้โหอะเคลียร์นะฮะพี่ ดีค่ะ ใช่ก็คือคืออาจารย์ไพบูลย์เนี่ยนะฮะก็คือท่านเองก็เป็นเป็น ขออนุญาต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
นี่ค่ะ นะฮะ เนี่ยฮะก็ หลายท่านอาจจะบอก ไม่ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เป็นพลเมืองดีอย่างเงี้ย ค่ะ
คือคือที่เราพูดอยู่เนี่ยคือเราแค่อยากจะให้ระวังบางครั้งเนี่ย
อย่างที่บอกไปนะฮะ คือกฎหมายอะบางครั้งเราอาจจะเราอาจจะ คือมันลึกซึ้งอะ
เอางี้ผมเล่าให้ฟัง เออ คือเชื่อไหม หลายคนเนี่ยพยายามถามกันมาเยอะมากว่า อืม
อ๊ะทำไมไอ้รูปคนร้ายเนี่ย มันถึงขึ้นแล้วต้องเบลอวะ ต้องเบลอหน้าด้วย ไปเบลอมันทำไมอะไรอย่างเงี้ย เออ คือ มันมีกฎหมายในการไปคุ้มครองสิทธิ เสรีภาพของของของของผู้ต้องหาเหมือนกัน เพราะว่า
เมื่อไหร่ที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินเขาเนี่ย

มันก็จะมีข้อกฎหมายเนี่ยไปคุ้มครองเขา อืมฮึ

หรือออกหมายจับออกประกาศจับนู่นนี่นั่น
ตำรวจเขาจะขอทางสื่อมาว่า

หรือให้คนอื่นเห็นแล้วก็ให้แจ้งตำรวจได้เลยอะไรอย่างนี้

เออเพราะว่าตำรวจเขาขอมาเขาออกหมายจับแล้วเขา ต้องการตามคน ช่วยกัน อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ ช่วยช่วยกระจายข่าวแ จ้งจับ

ผมเนี่ยไปเชิญเป็นลักษณะเหมือนคนที่เขาเดือดร้อน
เขาโดนโจรเนี่ยขึ้นบ้านมาหลายครั้งมาก
แล้วปรากฏว่าทางฝั่งของผู้เสียหายเขาตามไป
แล้วก็มีการแบบเออมีสลงสลิปเซ็นปลอมอะไรต่างนานา

เสร็จเขาก็มาออกรายการเขาโดนโจรบ้านสามถึงสี่ครั้งเลยนะ

หลังจากนั้นเนี่ยพอออกรายการเขาก็เอาเป็นเนี่ยเป็นรูปเนี่ยมาให้ผม

ว่าเนี่ยชายคนนี้เห็นไหมผมก็อะโอเค
เป็นคนร้ายแล้วคนร้ายคนนี้โดนจับไปแล้ว

แล้วก็ไปสู้คดี ส่วนผมอะพอออกรายการผมก็อ่ารูปนี้นะฮะคนนี้นะครับ ครับ
แต่ผมว่าเอาคือสมมติอะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ผมก็ปิดหน้าเขาไว้อย่างเงี้ย อ่าเห็นไหม อ่า

ผมก็ปิดไว้อย่างนี้เนี่ยนะครับคาดตาไว้

มันโอนเมื่อยจัง ผมเมื่อยครับแล้วก็ปิดต่อ ตั้งใจ

คุณเชื่อไหมคนคนนี้ แม่งฟ้องผม
แล้วสารไต่สวนมูลฟ้องด้วยโอ้โห
แล้วไง รับไต่สวนมูลฟ้องด้วย

ผมก็สู้ไปว่าผมทำในฐานะที่สุดแต่ว่า

คือที่ต้องไต่สวนมูลฟ้องเพราะอะไรเพราะว่า

เพราะเราเองเนี่ยเหมือนกับเจตนา

จบแล้วสุดท้ายผมต้องเคลียร์ไปไกลเกลี่ยกันอะ

ไม่งั้นเรื่องนี้มันก็ขึ้นไปสู่กระบวนการไต่ไต่ขึ้นไปอีก
ผมก็เลยแบบเออยอมจบตรงนี้ดีกว่า มันละเอียด

สารยังไม่ได้ตัดสินเขาไง
เป็นความรู้นะเนี่ย เข้าใจป่ะเนี่ย
ผมถึงได้แบบพยายามพยายามจะอธิบายให้หลายๆคนฟัง
เพราะผมเคยมีประสบการณ์ตรง อ่า

มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมจริง